กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่วัดธรรมธีรารามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันนี้ครอบครัวสหวงมีการทำบุญบำเพ็ญกุศลครบรอบหนึ่งร้อยวันนะครับ
แล้วก็การบรรจุอัฐิของคุณปอทฤษฎีครับ
ติดตามจากคุณรัชนีคำหนึ่งควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดธรรมธีรารามจังหวัดบุรีรัมย์ครับ คุณผู้ชมคะพิธีบำเพ็ญกุศลครบหนึ่งร้อยวันและทำบุญบรรจุอัฐิปอทฤษฎีเพิ่งจะเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์ไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เองนะคะและขณะนี้ค่ะก็อยู่ที่ระหว่างเตรียมถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์และสามเณรห้าสิบเก้ารูปซึ่งบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะยังคงมีแฟนคลับบางส่วนที่อยู่ในบริเวณศาลาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่อร่วมถ่ายรูปกับครอบ
ครัวสหวงบริเวณด้านหน้างานและร่วมถ่ายรูปปอทฤษฎีไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ
โดยประชาชนแฟนคลับที่รักและคิดถึงพระเอกน้ำดีผู้ล่วงลับนั้น
ได้เดินทางมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลครบหนึ่งร้อยวัน
และบรรจุอัฐิปทฤษฎีกันเป็นจำนวนมากตั้งแต่ช่วงเช้า
จนพื้นที่ในศาลานั้นไม่เพียงพอรองรับประชาชน
แล้วก็มีประชาชนบางส่วนนะคะทยอยจับจองพื้นที่โดยรอบที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้
โดยภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวนสิบรูปสวดพระพุทธมนต์
ครอบครัวก็จะเตรียมถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์และสามเณรจำนวน ห้าสิบเก้า รูปค่ะ
โดยประชาชนและแฟนคลับนั้นยังคงช่วยงานครอบครัวอย่างต่อเนื่องนะคะ
นอกจากนี้ค่ะจากการสอบถามประชาชนที่เดินทางมาร่วมงาน
ก็มีทั้งชาวจังหวัดบุรีรัมย์และที่มาจากต่างจังหวัดด้วย
ได้ตั้งใจเดินทางมาร่วมทำบุญให้กับพระเอกอันเป็นที่รักอีกครั้งค่ะ
มาจากหลากหลายที่เลยฮะมาจากกรุงเทพมหานคร
ถ้าเดินทางเนี่ยจากกรุงเทพมหานครแต่มีพี่แฟนคลับที่มาไกลสุด
ก็จะมีเชียงใหม่นะฮะกับสุราธานีก็มีการทำบุญร่วมกับครอบครัวครับ
เพราะว่ามีแฟนคลับนะครับรวบรวมกัน ตามกำลังและศรัทธานะฮะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็มันเป็นความภาคภูมิใจ
เพราะว่าอย่างน้อยก็คือเราเหมือนเราเลือกคนที่จะมาตามเป็นแฟนคลับได้ไม่ผิดคน
เราให้ใจเขาไปเขาก็ให้ใจเรากลับมา
แล้วก็อย่างนี้ถึงเขาอยู่ตรงนี้แล้วแต่ทุกคนก็ยังรักเขาอยู่
เขาอยู่ค่ะว่าเขาอยู่ตรงนี้ของทุกคนทั้งประเทศ
ทั้งนี้ปินชวนันเป็นตัวแทนครอบครัวสหวงศ์นะคะ
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าครอบครัวรู้สึกทราบซึ้งในความรักความเมตตาของแฟนคลับและประชาชน
ที่ยังรักและคิดถึงผู้ชายผู้ล่วงลับ
และตั้งใจมาร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พี่ชายในวันนี้กันเป็นจำนวนมาก
ก็ดีใจแทนเขาครับถึงผ่านไปร้อยวัน
แต่ก็ทุกคนก็ยังจำยังระลึกถึงเขาอยู่
โอเคครับเขาก็ยิ้มอยู่ข้างบนแหละครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับถึงจะไม่ใช่ปอจะเป็นมะลิ
ก็ยังไงก็ฝากหลานผมด้วยนะ
โดยความตั้งใจแรกของครอบครัวนะคะ อยากจะจัดงานออกมาแบบเรียบง่าย
แต่เมื่อมีข่าวแพร่ออกไปว่าจะมีงานทำบุญหนึ่งร้อยวันให้กับพระเอกชื่อดัง
ก็มีประชาชนทั่วไปร่วมด้วยช่วยกันและอาสามาร่วมงาน
เป็นวันที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งวันของครอบครัวสหวงศ์
ขณะที่โบแวนด้าภรรยาสาวของพระเอกผู้ล่วงลับ
ที่เดินทางมาพร้อมกับลูกสาวตัวน้อยน้องมะลิ
ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนและสื่อมวลชน
เข้าไปถ่ายภาพขณะที่ทั้งคู่ยืนอยู่ที่บริเวณหน้ารูปภาพของปอทฤษฎีด้วย
ซึ่งวันนี้นะคะภรรยาของพระเอกผู้ล่วงลับก็ค่อนข้างมีสีหน้าที่สดชื่นแจ่มใส
ยืนต้อนรับแขกและทักทายสื่อมวลชนอย่างเป็นกันเองค่ะ เอาละค่ะ
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นภาพของโบเวนด้าและครอบครัวสหวงศ์
ที่มาร่วมต้อนรับแฟนคลับและประชาชนที่มาร่วมทำพิธีร่วมทำบุญครบหนึ่งร้อยวัน
และบรรจุอัฐิปอทฤษฎีในวันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งพิธีต่อจากนี้นะคะในช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาเก้านาที
ครอบครัวสหวงนะคะจะทำพิธีบรรจุอัฐิปอทฤษฎี
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดธรรมธีราราม อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ปินน้องชายคุณปอบอกว่าฝากหลานด้วยฝากน้องมะลิด้วยนะฮะ ค่ะ